สามสมาชิกนั้นอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะตอนนี้นะคะ
โดยสมาชิกของวงทั้งสามคนได้เข้าตรวจหาเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็กำลังรอผลการตรวจหาเชื้อ พวกเราได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยเร็วที่สุด
รวมถึงสตาฟแล้วก็ได้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดตามหลักเกณฑ์ด้านสาธารณสุขค่ะ
พวกเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของศิลปินอย่างเต็มที่
รวมไปถึงทีมงานที่เกี่ยวข้องเป็นลำดับสำคัญสูงสุด
หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งภายหลังจากที่สื่อได้ออกมารายงานข่าว
บรรดาแฟนคลับต้องบอกว่าส่งกำลังใจให้กับลิซ่าหายจากอาการป่วยโดยเร็วนะคะ
อันนี้ข่าวแบบด่วนมาเลยเพิ่งเมื่อสักครู่ที่เราทราบเลยอะค่ะ ครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่